ท่านผู้ชมครับมีคุณยายวัยแปดสิบหกปีคนหนึ่ง
ไปแจ้งความที่สพพระประแดงนะครับให้ลูกสาวพาไป
เพราะว่าคุณยายเนี่ยบอกว่าอยู่ดีตำรวจเนี่ยบุกเข้ามาตรวจค้นบ้าน
หมายค้นก็ไม่มีเดินไปเดินมาถามอะไรก็ไม่บอก
จนคุณยายเนี่ยช็อกนะช็อกหมดสติไปเลยต้องหามส่งโรงพยาบาลอะ
วันนี้นะครับลูกสาวพาไปแจ้งความนะครับท่านผู้ชมครับ
นายโชคชัยลูกชายนะฮะนายโชคชัยปูหนูนะครับ
อายุห้าสิบเอ็ดปีนี่ครับไปที่สพพระประแดงนะครับ
นายโชคชัยพาคุณแม่นะครับชื่อว่านางคำพันธ์ปูหนู
อายุแปดสิบหกปีไปแจ้งความนะครับบอกว่ามีตำรวจเนี่ย
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรสังกัดอะไรนะอยู่ดีเข้าไปที่บ้าน
บ้านอยู่ที่ซอยเพชรหึงสิบสองสมุทรปราการนะครับ
ตอนนั้นแม่อยู่บ้านคนเดียวนะหมายค้นก็ไม่มีถามอะไรก็ไม่บอก
เดินไปเดินมาตรวจนู่นนี่นั่นจนแม่เนี่ยช็อกสลบไปเลยนะครับ
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเมื่อวานนี้นะครับ
นี่ฮะหลังจากที่แจ้งความกันเสร็จนะครับ
เราก็ลงพื้นที่ไปนี่ฮะ ไปที่บ้านของเขานะครับ
บ้านของนายโชคชัยบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในครั้งนี้ถือว่าไม่ถูกต้องนะ
ไม่เป็นธรรมกับประชาชนเนื่องจากตอนนั้นแม่อยู่คนเดียว
อายุแปดสิบหกแล้วโรคประจำตัวก็เยอะทั้งความดันทั้งโรคชะลา
เห็นตำรวจบุกบ้านเนี่ยโอ้โหแม่ตกใจ ค่ะ แล้วบุกเข้ามาเข้าทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้าน
บัตรประจำตัวก็ไม่แสดงหมายค้นก็ไม่มีไม่ขออนุญาตด้วย
เนี่ยฮะเข้ามาอย่างเงี้ยเนี่ยเขาบอกบ้านเขาอยู่อย่างเงี้ยซอยเนี้ยนะครับ
เข้ามาเนี่ยโอ้โหแม่ตกใจจนช็อกไปเลย
แต่นี่เข้ามาพอแม่ถามเดินหนีแม่ผม แล้วแม่ผมเป็นคนแก่แล้วเข้ามาลุมกันอย่างนั้นหลายๆคนอะ
แล้วก็คือตอนนั้นก็ยังไม่ถึงกับช็อกทีเดียวแต่ว่าถ้าสั่น สั่นเริ่มขึ้นอะ
แต่มาช็อกตอนที่คือที่ตอนที่ไล่ตามตำรวจ เพราะตำรวจจะเข้าค้นบ้านนู้นจะเข้าค้นบ้านนี้
จนสุดท้ายคือ แม่ผมยืนตรงหน้าสะพานยืนตัวสั่นปากซีดอยู่แต่ตำรวจกลับก็เดินหนีแม่ผมจากไป
รู้ว่าผมยังทำตามกฎหมายตามกฎหมู่ของกฎหมายในในประเทศไทย
แต่คุณเรียนกฎหมายมาโดยตรงคุณไม่เคยคิดเลยแล้วว่าระเบียบการของคุณตำรวจเขาทำมายังไง
บีจะพูดปากเปล่าว่าเป็นตำรวจแล้วถามว่าบ้านผมเคยโดนตำรวจตำรวจเข้าจริง
แต่นั่นเขาแสดงบัตรแสดงตัว แต่อันนี้ไม่แสดงตัวคนตอนคือปุ๊บตอนปลูกต้นกระท่อม
คือคนงานมันมาปลูกไว้คนงานก่อสร้างเพราะผมรับเหมาก่อสร้างแต่ผมไม่รู้ว่าคนงานปลูกอยู่
โอเคตำรวจมาจับปุ๊บผมก็ยอมรับผิด ยอมเสียค่าปรับให้กับลูกน้องเพราะว่าเราเป็นเราเป็นเจ้าของเราเป็นผู้หัวหน้างาน
เราได้คุยกับตำรวจแล้วนะครับทุกผู้ชมครับแต่ท่านรอแป๊บนึงนะดูคุณยายก่อน
คุณยายเนี่ยเมื่อวานนี้ต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับวันนี้ออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว
อายุแปดสิบหกแล้วนะครับคุณยายเจ้าของบ้านนะครับที่อยู่กับลูกชาย
ยายบอกว่าโอ้โหคือตอนตำรวจเข้ามาเนี่ยถามอะไรก็ไม่บอกนะครับ
แล้วเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นสองครั้งแล้วนะฮะ
มาหาใครคะมาหาใครเขาก็ไม่ยังไม่ตอบหันรูปหลักรูปหลักอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
หาอะไรก็ไม่รู้จะมาขอดูอะไรอะต้นกระท่อม
เชิญเลยค่ะเดินเดินชมเลย มันไม่ได้ดูกระท่อมอย่างเดียวอะเนี่ย
ตาหลอกแหลกดอกบ้านนู้นบ้านนี้มันเป็นกระต๊อบใช่ไหมคะ
ระแวงเลยโอ้โหกระโดดป่ารกขนาดไหนพาไปดูไหมล่ะ
อืม เข้าไปแล้วฉันพาเขาไปดู
เนี่ย ปลูกต้นมะแว้งไว้บานเลยมันอุ้ยน้ำอุ้ยน้ำ
อยากให้มาอยู่ ทีหลังเขาจะได้ไม่รังแก่ยาย
ทำไมไม่เข้าทางประตู ทางเข้าทางออกทำไมต้องลุยปากกระโดดข้ามท้องร่องมาหายาย
นี่ฮะยายบอกมามืดเขาก็ตกใจหมายค้นอะไรก็ไม่มีนะครับค่ะ
แล้วอยู่คนเดียวเป็นลมช็อกหมดสติไปแบบนี้เนี่ยคือของผิดกฎหมายก็ไม่เจอ
แต่ถ้าเกิดยายเป็นอะไรหนักกว่านี้หรือว่าถึงขั้นช็อกจนแบบเสียชีวิตไปอย่างนี้
ใครจะรับผิดชอบเนี่ยลูกเลยต้องพาไปแจ้งความนะครับ
ทางพันตำรวจโทษธนกฤษรวยอารีรองผู้กำกับการสืบสวนสพพระประแดงเจ้าของพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับ
เราถามไปแล้วนะฮะยืนยันว่านี่ฮะที่ทางตำรวจบอกนะฮะ
ท่านบอกว่าตำรวจที่ไปตรวจค้นบ้านของคุณยายเนี่ยเป็นของสพพระประแดงจริง
เป็นชุดป้องกันปราบรามยาเสพติดวันเกิดเหตุก็ออกตรวจค้นปกตินั่นแหละ
คราวนี้พอชุดเขาลงพื้นที่ไปเขาผ่านบ้านหลังนี้เขาก็เลยเข้าไปค้น
อันนี้ตำรวจเขาบอกนะ ไม่มีการทำลายทรัพย์สินข่มขู่ผู้เสียหายอะไร
ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายนะหลังจากนั้นก็กลับออกไปก็เท่านั้นเอง
แต่เพื่อความเป็นธรรมนะครับเดี๋ยวจะให้ชุดนี้เนี่ย
พักการปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนไปทำงานอย่างอื่นก่อน
ตรงนี้ไม่ต้องทำแล้วนะครับแล้วก็ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริง
ขณะเดียวกันทางภูมิกับการนะครับก็ให้รองภูมิกับฝ่ายสืบสวนสพพระประแดง
ไปพูดคุยทำความเข้าใจกับคุณยายแล้ว นี่นะฮะ ค่ะ